มาว่ากันด้วยเรื่องของทุเรียนค่ะมีผู้หญิงคนนึงนะคะ
โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในเฟซบุ๊กเธอไปซื้อทุเรียนสองลูกนะคะ
ที่จังหวัดชายนาฏครับเธอบอกว่าบอกกับคนขายแล้ว
อยากจะได้แบบกรอบนอกนุ่มในอืมแต่สิ่งที่เธอได้มานี่ค่ะ
ลองทุบลองกับพื้นเนี่ยกรอบนอกเนี่ยมันกรอบหมดเลยค่ะ
มันใช้คำว่าแข็งยังกะหินเธอบอกแบบนี้นะ กรอบจนแข็งเลยเหรอ
แต่ว่าทางพ่อค้าขายทุเรียนเดี๋ยวเขาออกมาชี้แจงนะคะ
เธอก็เลยโพสต์คลิปเอาไว้แบบนี้ค่ะครับผู้หญิงคนนี้นะคะ
โพสต์คลิปเอาไว้ว่าไปซื้อจากแผงขายผลไม้หน้าวัดชื่อดังในพื้นที่
สรรคบุรีจังหวัดชัยนาธนะคะบอกไปว่าขอกรอบนอกนุ่มใน
แต่พอแกะทุเรียนออกมาจริงเนื้อทุเรียนแข็งยังกับหิน
กับพื้นไม่บุบเลยด้วยซ้ำทีมข่าวก็เลยติดต่อไปที่ผู้หญิงคนนี้นะคะ
นี่เธอลองทุบให้ดูแบบนี้ค่ะ มีเสียงเขาทุบมาก
ฟังเสียงเขาทุบหน่อยสิอ๋อ แต่ว่าเขาทุบให้เห็นแล้ววันเนี้ย เธอบอกว่า
ใช่ค่ะซื้อมาจากร้านหน้าวัดมหาธาตุนะคะ
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสองลูกรวมราคาก็เกือบสี่ร้อยนะคะ ครับ
แม่ค้าบอกว่าอยากได้แบบไหนแล้วแต่คนชอบบางคนชอบนิ่มสุก
บางคนชอบแบบห่ามห่ามเธอก็บอกว่าขอกรอบนอกนุ่มในครับ
แต่เธอไม่ได้ตรวจสอบว่ามันกรอบนอกนุ่มในจริงหรือเปล่า
ก็เชื่อใจคนขายกลับมาถึงบ้านแกะทุเรียนเธอบอกผิดหวังมาก
เสียความรู้สึกมากอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อย
เพื่อรักษาประโยชน์ให้กับผู้บริโภคด้วยช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่แผงขายผลไม้
ตามที่ถูกระบุในคลิปนะคะลูกค้าเขาก็ยังเยอะอยู่นะคะ
มีทั้งขาประจำขาจรมาซื้อทุเรียนกันต่อเนื่องเลยครับ
ทีมข่าวก็ขอลองชิมทุเรียนด้วยนะคะ อืม
มีกรอบนอกนุ่มในจริงตามที่หลายคนเขาชอบ
คือเจ้าของร้านบอกแบบนี้เขาก็ขายผลไม้ตามฤดูกาลมานานแล้ว
ทุเรียนเนี่ยเพิ่งมาขายได้สักสามสี่เดือนครับ
ขายได้วันละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกเลยนะคะ โอ้โห
มีหลายแบบคือคนชอบกินแล้วแต่ความชอบของคนไง
บางคนชอบแบบสุกหน่อยนิ่มแบบฮามบางคนขอดิบก็มี
ก็ให้ลูกค้าเลือกตามใจชอบว่าอยากได้แบบไหนราคาขายก็อยู่ที่กิโลกรัมละเก้าสิบเก้าบาท
และกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทอ่าอันนี้เป็นหมอนทองนะฮะอ่า
หมอนทองเนี่ย ส่วนลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คว่าโอ้โห
ทุเรียนแข็งอย่างกับหินไม่เห็นจะกรอบนอกนุ่มในอย่างที่บอกเลย
คนขายบอกว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดนะจริงจริงแล้วเนี่ย
ทุเรียนที่เป็นแบบลักษณะทุเรียนห่ามซื้อไปควรจะเก็บเอาไว้เหมือนกับบ่มเอาไว้
วันหนึ่งคืนนึงก่อนที่จะแกะกินพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกแบบนี้
แสดงว่าเจ้านี้เขาแกะเร็วไป ใช่
ผมว่าเมื่อวานมันมีทั้งทุเรียนที่ว่า ห้ามห้าม ห้าม
ที่ว่าดิบที่ว่าไว้กินพรุ่งนี้ครับผมก็จะบอกลูกค้าว่าตัวเนี้ย
ยังดิบอยู่นะพรุ่งนี้เอาไปบ่มพรุ่งนี้คืนนึง
พรุ่งนี้เช้าแล้วค่อยกินแล้วก็มีทุเรียนที่กินเลย
แต่ผมก็จะบอกลูกค้าว่าจะเอาเนื้อไหนก็เลือกเอาเลย
เพราะว่าผม ผมขายแบบห่อเลยส่วนมากผมขายถูก อืม
แต่ลูกค้าอาจจะเลือกแบบแข็งไปแล้วก็ นึกว่าเหมือนกับว่า
จะกินเลยแต่เลือกแข็งไปอย่างเงี้ยแต่จริงเลือกแข็งมันต้องไปบ่มคืนนึง
เพื่อจะกินพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันจะสุกกำลังดี อืมพ่อค้าก็อธิบายว่าก็ให้ลูกค้าเลือกเอง
แต่ลูกค้าก็เลือกแบบที่มันดิบเกินไป ถ้ามันดิบแบบนั้นจริงแล้วก็ควรจะบ่มเอาไว้สักคืนนึงวันหนึ่งถึงจะสามารถกินได้ ครับ
พ่อค้าทุเรียนก็เลยบอกว่าก็บอกลูกค้าไปแล้วว่าถ้าซื้อไปแล้วมีปัญหา
เอาทุเรียนมาเปลี่ยนได้นะเอามาคืนได้นะแต่ขอแค่มีทุเรียนครบทุกภูแล้วก็เอาเปลือกมาให้ด้วย
ส่วนกรณีลูกค้าสาวคนนี้ที่โพสต์ลงโซเชียลอะค่ะพ่อค้าเขาก็เลยบอกว่าถ้ามีปัญหาจริงก็มาบอกกันก่อน
แบบนี้ทางร้านเสียหายนะแต่ก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องอะไรเพราะว่ายังมีลูกค้าที่ยังเชื่อใจที่ร้านเขา
ก็ยังมาซื้อทุเรียนมาอุดหนุนกันอยู่เป็นประจำ
ทุเรียนนี่ซื้อไปแกะเองที่บ้านบางทีก็กะเกงลำบาก
ใช่ค่ะบางทีจะต้องให้ที่ร้านเขาเปิดก่อนแล้วลองจิ้มดูใช่ไหม
ใช่ฮะ ทิ่มแรงไปก็ทะลุ